ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้เราเริ่มต้น

เกี่ยวกับภาคอีสานก่อนเป็นภูมิปัญญา
เป็นเรื่องของการแสดงดนตรี

ค่ะคุณผู้ชมซึ่งหาดูได้ยาก

แต่วงดนตรีมโหรีเขมร
เขาก็จะไปใช้ไปแสดงกัน

ใหม่แบบนี้ดูเลยค่ะ

เสียงดนตรีบันเลงโดยวงปี

หรือเรียกง่ายว่ามโหรีเขมรเนี่ยนะคะ

เป็นเอกลักษณ์ยังคงหาฟังได้นะ

ครั้งนี้ค่ะมีในพิธี

จัดที่วัดโพราษดรสามัคคี

ก็คือลุงสมัยเรืองทองอายุห้าสิบหกปี

เนี่ยล้วนแต่เป็นชาวบ้าน
หมู่บ้านตะวันตำบลสลักใด
เดิมหมู่บ้านนี้เป็นชนพื้นเมืองเขมร

สุรินเขมรใกล้กันนะคะ
แล้วเขาก็มาอาศัยตั้งถิ่นฐานตั้งรกรากกันมาหลายชั่วอายุคน
คราวนี้ก็ต้องมีการถ่ายทอดศิลปะถ่ายทอดความรู้กันหน่อย
อย่างเรื่องดนตรีก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นกันมาเรื่อย
วงวงหนึ่งคุณผู้ชมลองนับจำนวนสมาชิกดู
มีนักดนตรีเก้าคนมีเครื่องดนตรีเก้าชิ้น
ก็จะมีกลองมีโทนมีกลองใหญ่ซอด้วงซออู้ปีอ้อกระจับปี่ชิงและทับ

มีกลองกลองโทน กลองใหญ่ แล้วโซมีสามสามชิ้นครับ
แล้วแบบนี้รับงานประเภทแบบไหนบ้าง
ผมรับงานแบบว่างานบวชหรืองาน
ขึ้นบ้านใหม่ งาน
งานศพงานไหนเนี่ยผมรับได้หมดครับ
แล้วสมาชิกในวงมีการฝึกซ้อมอะไรกันยังไงครับ

แล้วใครเป็นสอนอะไรหรือเป็นกันเองหรือไง
นี่เป็นพ่อตาโซนเดโกนะครับ

ใครสนใจอยากจะนำไปใช้ไปแสดงในงานนะคะ

เขาส่วนใหญ่แล้วจะแสดงในงานบวช

ค่าจ้างบอกเลยถูกแสนถูกค่ะ
ได้ตั้งเก้าคนเครื่องเก้าดนตรีเครื่องดนตรีเก้าชิ้น
เป็นการได้รับฟังมโหรี
แบบโบราณโบราณที่เราหาชมได้ยากกันด้วยนะคะ
แต่หกพันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่เหมือนกันนะ

พันเพราะค่าเครื่องบินเขาก็ไม่ไหวไง
ก็ต้องดูพื้นที่ดูระยะทางกันด้วยนะคะ

นี่เบอร์ข้างล่างลุงสมัยโมโหรีเขมรค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สาม สี่ เก้า นะคะ ติดต่อกันได้นะคะ ติดต่อกันไปได้เลยไปจ้างไปแสดงแสดงที่
ที่บอกนะก็ต้องดูด้วยว่าพื้นที่มันไกลใกล้ไกลขนาดไหน